คุณผู้ชมค่ะเพิ่งจะผ่านพ้นวันเกิดของคุณเอมี่มรกตมาหมาดๆนะคะ
ก็ได้ดอกไม้ช่อโตจากคุณสามีไปเรียบร้อยแล้ว

แต่ว่าของขวัญวันเกิดที่คุณเอมมี่อยากได้เนี่ย
ไม่ใช่กระเป๋าหรูราคาแพงนะคะ
แต่ว่าเธอนั้นอยากจะได้ลูกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปขอเป็นถอทายาทตัวน้อยค่ะมาเป็นกาวหัวใจนั่นเองนะคะ
โดยสาวเอมมี่ค่ะเผยว่ายังไงก็จะไม่เลิกล้มความตั้งใจไปง่ายนะ
เนื่องจากเชื่อว่าการมีลูกเป็นการเติมเต็มครอบครัวให้สมบูรณ์ค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะกดดันคุณสามีซะทีเดียวนะคะ
เพราะส่วนตัวเข้าใจเลยนะว่าฝ่ายชายค่ะต้องบินไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะ
เพื่อนสอนมาว่าปีนี้ต้องไม่ขออะไรมากนอกจากลูกคนเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องแบบว่าลูก only จะกดดันนะคะ ต้องบอกว่ากดดันนะคะ แต่ว่าก็พยายามทำตัวให้สบายๆ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเครียดมากเหมือนกันค่ะ คงจะเป็นความรู้สึกที่แบบพยายามแล้วพยายามอีกแล้วไม่ติดสักทีหรือแบบไม่สำเร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ขยายไปเรื่อยๆ แต่เห็นนางบอกไอว่าสองเดือนใช่ไหมจริงๆจริงๆพี่หนุ่มเขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบว่าโหดร้ายเลยนะคะ ถ้าเกิดเราขอส่วนมากเขาก็จะให้ค่ะ แต่เรื่องนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันเนาะ เออ
เพื่อนสนิทอย่างคุณชมพู่ก็มีลูกกันไปแล้วค่ะ
เห็นอุ้มเห็นเลี้ยงอยู่บ่อยคนเราก็อยากจะมีบ้างนะคะ
เชียร์ให้มีไวแล้วกันนะคะคุณเอมมี่
ก็ซ้อมอุ้มซ้อมเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเพื่อนไป

ขอให้วันเกิดปีนี้สมหวังอย่างที่ตั้งใจเอาไว้แล้วกันนะคะ